โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
ก็ได้มีการพัฒนาพืชสมุนไพร
เพื่อที่จะนำไปใช้รักษาผู้ป่วยมากว่า สามสิบ ปี
จนเป็นที่ยอมรับในกลุ่มผู้ป่วยที่รักษาโรคด้วยแพทย์แผนไทย
ทางจังหวัดจึงมีนโยบายที่จะยกระดับให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว
สำหรับคนที่รักสุขภาพแล้วก็ชูให้จังหวัดปราจีนบุรี
เป็นเมืองหลวงสมุนไพรโลก
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณกมลวรรณการีพัฒน์ครับ
สมุนไพรไทยนับร้อยชนิดที่อยู่ในตู้เก็บยาโบราณ
ของร้านยาแผนไทยโพเงินอภัยภูเบศโอสถ
ภายในตึกเจ้าพญาอภัยภูเบศ
โรงพยาบาลเจ้าพญาอภัยภูเบศจังหวัดปราจีนบุรี
ไว้เพื่อสั่งจ่ายยาให้กับคนไข้
ที่มาขอคำปรึกษาในการรักษาโรค
ตามตำรับแพทย์แผนไทยมาเป็นเวลานานกว่า สามสิบ ปีค่ะ
โรงพยาบาลเจ้าพญาอภัยภูเบศจังหวัดปราจีนบุรี
มีนโยบายลดการใช้ยาสมัยใหม่
โดยนำผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่มีประสิทธิผลทัดเทียมกันมาใช้
ลดการนำเข้ายาจากต่างประเทศ
ต่อปีมีประชาชนมาใช้บริการไม่ต่ำกว่า สองแสนคน
สร้างรายได้จากสมุนไพรมากถึงสามร้อยล้านบาท
ทางจังหวัดจึงได้ผลักดันให้ปราจีนบุรีเป็นเมืองหลวงสมุนไพรโลก
เรามีหมู่บ้านอยู่เขาเรียกว่าบ้านดงบัง
ตรงนี้เป็นต้นกำเนิดของการทำสมุนไพรให้กับอภัยภูเบศรเมื่อ สามสิบ ปีก่อน
ทำอย่างไรประชาชนคนปราจีนบุรีถึงจะมีรายได้มีเศรษฐกิจดี และดูแลสุขภาพ
รวมทั้งอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทยของปราจีนบุรีเอาไว้
ก็เลยสร้างเป็น ปราจีนบุรีเมืองสมุนไพร
สมุนไพรที่ทางโรงพยาบาลเจ้าพญาอภัยภูเบศรับซื้อ
มาจากเกษตรกรที่ปลูกสมุนไพรออร์แกนิก ยี่สิบเอ็ด จังหวัดทั่วประเทศ
โดยจะต้องผ่านมาตรฐานเกษตรอินทรีย์แห่งประเทศไทย
และมีโรงงานการผลิตยาเป็นของตัวเองแบบครบวงจรค่ะ
ในปีนี้ค่ะทางโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะคะได้นำผักชนิดหนึ่ง

นำมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ในการบำรุงผิวค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมนะคะรับประทานผักเบี้ยใหญ่สดๆค่ะ
ก็ยังจะช่วยในการบำรุงประสาท รักษาโรคเบาหวานและก็โรคหอบหืดค่ะ
เมืองต้นได้ออกผลิตภัณฑ์จากผักเบี้ยใหญ่ทั้งหมด เก้า ตัว
สำหรับคนที่ชอบเรื่องความสวยความงาม
มีบริการสปาผิวหน้าด้วยผักเบี้ยใหญ่
จะช่วยให้ผิวพันธุ์มีสุขภาพดีค่ะ
ส่วนอาหารเพื่อสุขภาพก็มีเค้กดาวเรือง
สีเหลืองสวยบำรุงสายตา

ผักปลังเสริมพลังดีท็อกซ์
และยอดมะตูมสร้างภูมิคุ้มกันแก้หวัดค่ะ
แผนในการยกระดับจังหวัดปราจีนบุรี

ทางโรงพยาบาลเจ้าพญาอภัยภูเบศ

มีความรู้ความสามารถในการปลูกสมุนไพรให้มากขึ้น

ส่งเสริมการส่งออกผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทย
จัดงานมหากรรมสมุนไพรแห่งชาติ
ครั้งที่ สิบสาม ในปลายเดือนนี้

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน